กับประเด็นข่าวร้อนจากพิษเว็บไซต์ปลอม

ผู้ชมโอ้โหข่าวแรกค่ะก็มีการพ่นพิษพ่นไฟใส่กันเกิดขึ้นนะคะ
โอ้ยคุณไอซ์ปรีชยาค่ะคุณผู้ชม
โดนพ่นพิษซะแล้วนะคะสำหรับเว็บปลอมค่ะ
ไปกู่ข่าวค่ะเสียหายนะ
แถมยังเอาภาพเธอไปแปะด้วยค่ะ
พาดหัวข่าวรุนแรงเลยคุณเขาบอกว่าอย่างนี้
สะเทือนวงการช่องสามบุกจับปาร์ตี้ยา
พบนางเอกดังไอซ์ปรีชยาร่วมเสพรับลองครั้งแรกนี่

ไม่รอช้านะคะเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมา
เธอไปแจ้งความที่สนโชคชัยค่ะพร้อมกับคุณแม่นะ
โดยยืนยันค่ะว่าตลอดทั้งวันอยู่กับครอบครัว
เพิ่งไปออกกำลังกายมาตกใจกับข่าวมากเลย
ยืนยันว่าไม่ได้ทำแบบนั้น
แล้วก็พรุ่งนี้ค่ะจะเข้าแจ้งความต่อที่
กองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอทนั่นเองนะคะ

พรุ่งนี้เธอก็จะไปร้องเรียนเพิ่มเติมนะคะแจ้งเรื่องนี้ด้วย
เออนะคะสำหรับเรื่องเว็บโปงเว็บปลอมเนี่ยนะคะ
ดาราหลายท่านก็เคยโดนเหมือนกันนะคะ
บางท่านเนี่ยก็แจ้งความเอาเรื่องนะคะ
แต่ว่าส่วนมากเนี่ยก็นะก็จะมีการยอมความกัน
บางคนเนี่ยฟ้องร้องบางคนก็มีการยอมความ
ถ้าไม่ใช่ประเด็นร้อนแรงหรือว่าเป็นเรื่องราวใหญ่โต
ที่จะได้รับผลกระทบเนี่ยเขาก็ปล่อยไปนะคะ
แต่อย่างกรณีของคุณไอซ์เนี่ยค่อนข้างที่จะรุนแรงในการพาดหัวนะคะ
ที่สำคัญคุณผู้ชมเองถ้าเกิดว่าจะแชร์ข่าวจากเว็บเหล่านี้นะคะ
ต้องเช็คให้ดีไทยรัฐเองก็เคยโดนเหมือนกัน
เว็บไซต์ปลอมทำภาพโลโก้คล้ายมากต่างกันแค่นิดเดียว
ต้องระมัดระวังในการแชร์ข้อมูลข่าวสารกันด้วยนะคะ
ระวังจะโดนฟ้องแบบไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัวนะ